คุณผู้ชมอย่าลืมให้รางวัลชีวิตในตอนเช้าแบบนี้
อย่างที่เราพูดคุยกันไปตั้งแต่ช่วงต้นรายการตีห้าครึ่งนะครับ
ตื่นขึ้นมารางวัลชีวิตอะไรบ้างล่ะคุณ
กาแฟหอมกลุ่นชาเขียวร้อนหรือว่าโอนตินสำหรับเด็กเนี่ยนะครับ
โกโก้เย็นเลยนะครับก็แล้วแต่รางวัลชีวิตของท่านคืออะไรนะครับ
แต่เราตรวจสอบเรื่องของข่าวสารไล่เรียงในส่วนของหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐกัน
วันนี้มีข่าวหนึ่งฝนถล่มพัทยาอ่วมหนักคุณดูสภาพพื้นที่ที่เป็นภาพสิฮะ
น้ำท่วมพัทยานะครับเพราะเมื่อวานมีฝนตกต่อเนื่องถึงสอง
ชั่วโมง ดังนั้นเราย้อนไปดูกันหน่อยว่าเมื่อวาน
พัทยาอ่วมขนาดไหนพร้อมกับจังหวัดอื่นด้วยนะครับ
ไปดูที่พัทยากันคุณดูสินี่ถนนเลียบชายหาด
ย่านพัทยาใต้อำเภอบางละมุงจังหวัดชมบุรี
ครึ่งล้อรถแล้วอะค่ะ ทั้งน้ำก็มารถก็ติดนะครับ
ระดับน้ำท่วมสูงประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตรตลอดทั้งสาย
หลังเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องนานกว่า สอง ชั่วโมงเมื่อช่วงบ่ายนะครับ ค่ะ
ส่งผลให้การจราจรติดขัดรถยนต์รถจักรยานยนต์
สัญจรด้วยความยากลำบากบางคันรถเสียไงคุณ
หลายคนเจ้าหน้าที่และพลเมืองดี
ก็ต้องเข้าไปช่วยเหลือท่ามกลางสายฝนนะครับ
อกจากนี้ถนนเรียบทางรถไฟซอยเขาตาโล

เป็นพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซากบางจุดมีน้ำท่วมบ้านเรือน

ซึ่งหลังจากฝนหยุดตกระดับน้ำก็เริ่มระบายลงสู่ทะเล
และหากฝนไม่ตกซ้ำอีกก็คาดว่าสถานการณ์จะกลับเข้าสู่ภาวะปกตินะครับ
เมื่อวานหลังจากช่วงบ่ายท่วมมาแบบนี้
ช่วงเย็นน้ำลงทะเลไปได้ก็พอจะแห้งอยู่บ้างแล้วนะครับ
นี่สำหรับเหตุการณ์ที่พัทยานะครับ
คุณผู้ชมครับเรามาดูที่จังหวัดอื่นกันบ้าง
ที่มหาสารคามครับที่ตำบลศรีศุกร์อำเภอกันธรวิชัย
ฝนที่ตกหนักส่งผลให้มีปริมาณน้ำสะสม
ไหลเข้าท่วมนาข้าวพื้นที่ทางการเกษตร
โดยระดับน้ำที่ไหลบนผ่านถนนอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ เซนติเมตร
ซึ่งรถยนต์และรถจักรยานยนต์ยังสามารถสัญจรผ่านไปได้
แต่ดูทุ่งนาสิคุณโอ้โหน้ำท่วมเกือบจะมิดต้นข้าวแล้วนะครับ

นาข้าวของเกษตรกรในพื้นที่บ้านหนองอีตื้อ
แล้วก็บ้านดอนหวายตำบลศรีศุกร์
ถูกน้ำท่วมขังกว่า สี่ร้อย ไร่
โดยเกษตรกรบอกว่าน้ำที่ท่วมขังในปีนี้
มีระดับสูงกว่าเดิมถึงห้าเท่า
แต่ทางอำเภอนะครับคาดว่าจะสามารถระบายน้ำออกจากพื้นที่ท่วมขังได้

ขณะเดียวกันยังมีกลุ่มชาวบ้านและก็เด็ก
พากันเข้ามาดูกระแสน้ำที่ไหลข้ามถนน
ยังเข้ามาเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนาน
เด็กก็เห็นเป็นเหมือนน้ำตกนะเมื่อกี้

อย่างกับว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะฮะ
แต่เขาบอกว่าปีนี้ก็ค่อนข้างจะหนักอยู่พอสมควรนะครับ
ด้านของสภาพอากาศในบ้านเรานะครับคุณผู้ชมครับ

หลังจากที่เมื่อช่วงเช้าคุณคุปตนันมาย้ำเตือนกันไปแล้ว

ทีนี้กรมอุตุนิยมวิทยาก็พยากรอากาศ
ว่าประเทศไทยยังมีฝนตกต่อเนื่องนะครับ

แต่ทางภาคเหนือที่มีฝนตกน้อยกว่าภาคอื่นนะครับ ค่ะ
ส่วนเรื่องของพายุไต้ฝุ่นจ่ามี
ที่บอกว่าเป็นภาษาเวียดนามแปลว่าดอกไม้นั้น

ในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบ กันยายนนี้
ดังนั้นขอให้ผู้ที่จะเดินทางบริเวณนั้นนะครับ
ตรวจสอบสภาพอากาศกันก่อนเดินทางด้วย

ไม่มีผลกระทบต่อบ้านเรา

อาจจะมีส่วนเล็กน้อยที่ทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้
ที่พัดปกคลุมประเทศไทยเนี่ยนะครับ
ทำให้มีฝนตกเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะฮะ
สำหรับฝนที่ตกในบ้านเรา

แล้วก็ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังอ่อน
ปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทย

ก็ทำให้บ้านเราภาคตะวันออกภาคใต้

จริงบ้านเราเนี่ยคือเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา

วนอยู่ สามสิบ นาทีลงไม่ได้
แล้วสุดท้ายก็ต้องบินกลับมาสุวรรณภูมิ

คุณก็นั่งจากกรุงเทพไปตราด

สภาพอากาศนะครับ ใช่สภาพอากาศแย่มากแล้วคนที่อยู่บนเครื่องก็อกสั่นขวัญแขวนกลัวนะคะ ดังนั้นอยากให้คุณ
ชมรายงานสภาพอากาศเข้ามาหน้าจอกันหน่อยนะฮะทางไลน์หน้าจอหรือว่าทาง เฟซบุ๊ก Live ก็ได้นะครับ